ร้องได้ให้ล้าน

หนูชื่อเด็กหญิงวชิรยา
นามสกุลนวลจันทร์ อายุ สิบสี่ ปี

กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โรงเรียนเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เมื่อก่อนชีวิตครอบครัวของหนูก็

พ่อกับแม่ทำงานก่อสร้างด้วยกัน
รื้อโกดังรื้อโรงงานเก่า

อยู่ๆนั่งร้านที่พ่อนั่งอยู่มันก็พังลงมา ความสูงประมาณหกเมตร พอล้มลงมาแล้วก็หลังกระแทกพื้นทำให้กระดูกต้นคอแตกไปกดทับเส้นประสาทเลยไม่มีความรู้สึกตั้งแต่ราวนมลงมาถึงช่วงล่างเลยครับมือจะขยับได้แค่นี้ครับขาไม่มีความรู้สึกเลยครับ
พ่อรักษาประมาณหนึ่งปีแล้วก็ย้ายมา โรงพยาบาลที่อุบลก็รักษาต่ออีกทุกวันนี้พ่อก็ขยับตัวตั้งแต่ใต้หน้าอกลงไปไม่ได้เวลาอากาศร้อนนะคะก็จะปวดแสบปวดร้อนเหมือนมีคนเอาพริกมาถูตามตัวอะไรแบบนี้ต้องใช้ผ้าเช็ดมันจะได้บรรเทาขึ้นพอหนาวก็จะรู้สึกเย็นตามตัวเหมือนมีคนเอาน้ำแข็งมาทาบตัวเราไว้ตลอดเวลามันก็จะปวดตามกระดูกอะไรทั่วไปเลยค่ะ
สงสารที่พ่อต้องมาทำงานไม่ได้ แล้วก็มาทนทรมานอยู่อย่างนี้ หลังจากที่ผมเกิดอุบัติเหตุแม่เขาก็ต้องรับภาระหนักทีนี้เวลาทำงานหนักๆมาก็ทำให้คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้วก็ทรุดลงนะครับพอผมป่วยได้แปดปีเมียผมก็มาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวครับตอนนั้นก็คิดอะไรไม่ออกเลยครับไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไง

ทำมันจะไม่มีเงินมาไปโรงเรียน
ไม่มีเงินมาซื้อกับข้าวให้พ่อ
บางทีก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ

งานวันนี้หนักมากไหม เป็นยังไงบ้าง สู้ๆนะ
ก็จะมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น
ส่วนพ่ออยู่บ้านก็รับจ้างเติมเงิน
จ่ายบิลค่าไฟทั่วไปค่ะ

แต่ก็สงสารเขาที่เขาต้องมารับผิดชอบ

กับเด็กวัยเดียวกันที่เขาได้ไปวิ่งเล่น
ไปเที่ยวแต่ลูกเรานี่ไม่เคยได้ไปกับเขาครับ
เวลาลูกเหนื่อยลูกท้อลูกก็จะมากอดพ่อ
มาขอกำลังใจจากพ่อมาให้พ่อบอกรักเขา

สาม เดือนที่แล้วก็มีขโมยขึ้นบ้าน
มาขโมยเงินทุนไปประมาณ เจ็ดพัน บาท

ลูกค้า รู้สึกแย่ค่ะที่โจรทำไมเขาคิดไม่ได้ว่าครอบครัวเราก็ลำบากแล้วนะทำไมเขาต้องมาทำให้มันลำบากมากกว่าเดิม
สภาพรถเข็นของพ่อตอนนี้ก็แย่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตรงที่นั่งแต่ก่อนมันจะเป็นเบาะพลาสติก แต่ตอนนี้มันผุพังก็เลยได้เปลี่ยนเป็นไม้
ที่พิงเริ่มผุแล้วค่ะ กลัวคุณพ่อจะหล่น ถ้าได้เงินมาหนูก็จะเอามาเป็นทุนให้พ่อทำงานต่อไป แล้วก็อยากซื้อรถเข็นใหม่ให้พ่อ ให้พ่อสะดวกสบายมากกว่านี้
อยากบอกว่าพ่อรักลูกมากเป็นห่วงลูกอยากให้ลูกเป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็อยากขอบคุณลูกที่ดูแลพ่อมาตลอดรักลูกมากนะ
หนูอยากบอกพ่อว่าหนูรักพ่อมากๆนะ อยากให้พ่อเป็นกำลังใจให้หนู อยากให้พ่อช่วยอยู่ข้างๆหนูในวันที่หนูโดดเดี่ยวด้วยนะ รัก
พ่อมากๆเลย
พบกับแก้วตานะครับนักสู้รุ่นจิ๋วแห่งแดนอีสานสู้ชีวิตสู้งาน
เพื่อพ่อผู้พิการที่รักยิ่ง
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางนี้เลยครับแก้วตาก็ขอต้อน
รับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

นะครับแก้วตาตอนเดินขึ้นมา
พี่เป๊กไหว้แก้วตาต่ำเลย พี่ว่า
ในวันนะของ
ความกระตันอยู่ของหนูที่หนูมี
ต่อคุณพ่อ

นะครับมากับคุณพ่อคุณพ่อ
ว่าง นะครับขอต้อนรับคุณพ่อใช่ค่ะ

ค่ะ
มีด้วยกันสองคนนี้ตอนนี้

มาเป็นรถเข็นคนละคันกับในภาพชีวิตที่
เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกคุณ
ผู้ชมก่อนนะคะว่ารถเข็นคันนี้ไม่ใช่รถเข็นของคุณ
พ่อเป็นรถเข็นที่ยืม
มาจากเพื่อนที่พิการเหมือนกัน

ก็เป็นที่นั่งค่ะ

แล้วก็ ทำ

ปีได้ทำไมไม่ซื้อคันใหม่คะ
ไม่มีเงินซื้อให้พ่อใหม่ ไม่มีเงิน

ราคาประมาณสองหมื่นบาทค่ะ
ตอนที่คุณพ่อประสบอุบัติเหตุแก้วตาอายุเท่าไหร่

ก็คือโตมาพอจะจำความได้ก็เห็นคุณพ่อไม่สบายอย่างนี้อยู่แล้ว

คือคุณแม่ดูแลคุณพ่ออยู่ตอนนั้น

แล้วตอนที่คุณแม่เสียชีวิตลงตอนนั้นแก้วตาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นหนูเศร้ามากหนูไม่รู้เลยว่าหนูต้องทำยังไงต่อไปหนูจะอยู่ยังไง
แต่พอพ่อบอกว่าเนี่ยแม่เสียแล้วอยู่กับพ่อนะ
หนูก็ใช่หนูต้องอยู่กับพ่อต่อหนูต้องดูแลพ่อหนูต้องสู้เพื่อพ่อ ค่ะ
เป๊กได้ยินในภาพชีวิตว่าแก้วตาบอกว่าแก้วตาจะต้องดูแลพ่อให้ดีที่สุดเลยแทนแม่

ทำไมถึงมีคำนี้ออกมาจากปากของหนูคะ
ก็เพราะว่าพ่อเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของหนู
พ่อเป็นคนเดียวที่เข้าใจหนูในทุกเรื่อง
ตั้งแต่แม่เสียไปก็มีพ่อแค่คนเดียวที่อยู่เคียงข้างหนู
ตอนที่แม่เสียหนูอายุสิบขวบแน่นอนล่ะว่าแม่ก่อนจะเสียเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำมาหากิน

แล้วพอคุณแม่เสียทีนี้ทำยังไงกับเรื่องทำมาหากินนะลูก
ตอนแรกหนูก็ยังทำอะไรไม่ได้มากแต่ว่าก็คิดไปตอนที่แม่อยู่แม่พาไปทำงานกับคุณลุง
ก็เลยโทรติดต่อกับคุณลุงว่าหนูขอไปทำงานด้วยได้ไหมหนูจะได้มีเงินมาให้พ่อ

เป็นงานก่อสร้างค่ะ ช่วงปิดเทอมก็จะไปทุกๆวัน แต่ว่าพอเปิดเทอมก็จะไปเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
คุณผู้ชมคะเด็กสิบเอ็ดขวบคุณผู้ชมเห็นนักสู้รุ่นจิ๋วคนที่แล้วกุ๊กกิ๊กสิบขวบ
งานก่อสร้างนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่งาน ไม่ใช่งานสบายๆ ตากแดดตากลมเสี่ยงชีวิต
ผ่านเวลามากี่ปีคะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ
จนถึงวันที่ภรรยาเสียชีวิตคุณพ่อ

ในระยะแปดปีภรรยาก็ต้องเป็นคนทำงาน

เป็นเสาหลักของครอบครัวแทนผมนะครับ

ช่วงที่ภรรยามีอาการไม่ค่อยสบายเยอะ

ก็มีให้กำลังใจกันนะครับ

เขาจะเป็นโรค โลหิตจางนะครับ

ซึ่งโรคนี้น่าจะใช้เงินสูง ใช้เงินสูงครับ

บางทีหมอนัดก็ไม่ได้ไปเข้าเลือดเข้าอะไรก็ ทำให้ ร่างกายมันยิ่งทรุดเร็วอีก
ค่ะนั่นในส่วนของภรรยา ใช่ครับเขาก็วูบอยู่ สองสามครั้ง
กลับขึ้นมาได้แต่ครั้งสุดท้ายนี้คือ วูบแล้วก็ไปเลยครับ
ตอนที่วูบนี่ไปวูบอยู่ที่ไหนคะ อยู่ด้วยกัน อยู่ที่บ้านครับ
ใช่ครับ เวลาเราประสบพบเจอเรื่องราวแบบนี้
ทำยังไงเราถึงจะมีกำลังใจเพื่อต่อสู้กับสภาวะจิตของเราได้อะคะ
เคยเคยคิดฆ่าตัวตายด้วย ตอนที่ช่วงปีแรก
มีทางเดียวคือถ้าจะฆ่าตัวตายคือ เอาไฟช็อตตัวเอง

เพราะว่าเวลาลูกออกไปข้างนอกกับแม่เขา
เวลากลับเข้ามานี่ลูกจะ รีบลงรถมากอดเราก่อน
เลยคิดได้ว่า ถ้าเราเอาไฟช็อตตัวเอง
กระแสไฟก็ต้องอยู่ในตัวเราถ้าลูกมากอดเรา

กำลังใจมาจากลูกนะ ที่ทำให้ฮึดสู้ขึ้นมาได้

หลังจากที่เป็นแรกแน่นอน
ใจมันแกว่งบางวันอาจอยากอยู่บางวันอาจอยากตาย
ประคองมาได้จนถึงวันที่ภรรยาเสียชีวิตลง

แล้วพี่ทำยังไงถึงฟื้นตัวกันมาได้สองคนพี่

ก็ให้กำลังใจกันสองคนพ่อลูกนี่แหละครับ
ให้กำลังใจลูกสาวยังไงบ้าง
ก็บอกว่า ให้ลูกสู้นะพ่อจะ

เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้

หนูก็พยายามคิดว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว

พี่น้องเป็นให้หนูได้หมดเลย
แล้วหนูให้กำลังใจคุณพ่อยังไงลูก

พ่อจ๋าหนูยังอยู่กับพ่อนะ

เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ให้ด้วยกันให้ได้นะสองคน

อย่างสุดกำลังจริงของเด็กวัยสิบขวบนะคะ
เด็กวัยสิบขวบที่จะต้องดูแลคุณพ่อและต้องทำงานไปด้วย
ปกติแล้วเวลาไปทำงานก่อสร้างแก้วตาได้วันกี่บาท

ก็จะเอามาซื้ออาหารไปให้พ่อกินตอนเย็นแล้วก็เก็บไว้ไปโรงเรียนด้วย
หนูไปทำงานก่อสร้างอาทิตย์หนึ่งได้กี่วันคะ
อาทิตย์หนึ่งถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมก็จะเป็นสองวันค่ะ

แต่ว่าถ้าเป็นปิดเทอมก็จะไปทุกวันเลย
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าแรงงานสำหรับเด็ก
เพราะปกติแล้วนี่มันต้องสามร้อยกว่าบาทถ้าเป็นผู้ใหญ่
ค่ากินด้วยค่าน้ำค่าไฟ ค่ายาของพ่อ ค่าผ้าทำแผล ใช่ไหมแพมเพิร์ต
ใช่ค่ะ แล้วก็บริหารเงินไว้ให้ดี
จะได้มีเงินไปจ่ายค่าต่างให้คุณพ่อ
จะได้มีเงินไปโรงเรียนครบทุกวัน จะได้กินข้าวทุกๆวัน

ก็มีอดบ้างเป็นบางมื้อที่เงินมันไม่พอจริงๆ

บ่อยค่ะ เพราะว่าบางครั้งหนูก็ต้องมีงานที่ไปทำหนูก็ต้องได้ออกตังค์ช่วยเพื่อน
แต่ว่าเพื่อนก็ค่อยเข้าใจก็ให้เราออกน้อยกว่าคนอื่นนิดหน่อย
ก็รายการเราก็คงจะเป็นทางออกเดียวของน้องแก้วตาในตอนนี้แล้วนะครับ
ที่จะหาเงินได้อย่างเรียกว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้ว
ถามเลยนะครับมาวันนี้แก้วตาต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

บาทที่หนูตั้งใจต้องการเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตเนี่ยหนูจะเอาไปทำอะไรบ้าง
จะเอาไปเป็นทุนให้พ่อประกอบอาชีพ แล้วก็อยากซื้อรถเข็นคันใหม่ให้พ่อ อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ตัวเองด้วยค่ะ

มีค่ะมีเป็นหนี้ของพ่อที่พ่อยืมมาตอนรักษาตัว

เยอะค่ะ เยอะอยู่นะรถเข็นคันหนึ่งประ
กี่บาท สองหมื่นกว่าบาท คุณผู้ ชมก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องแก้วตานะครับดูซิว่าเธอจะทำได้แค่ไหนนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับกับเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะครับที่กำลังท้อแท้ต่อชีวิตเปิดมาดูนะครับแล้วคุณจะแข็งแรงขึ้น ค่ะ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการคุณภาพนะคะยังมีให้ชมกันอีกเยอะนะคะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะอีกรายการหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะพี่เอชยามิตรชัยรออยู่ค่ะกับเกมต่อชีวิตที่สุดแสนจะเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของชีวิตหรือการแข่งขันค่ะ
จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน มาใหม่ทีนะไกลหน่อย นะลูกนะ แปดโมงเช้าต้องเข้าไซต์งาน อย่างนี้หนูต้องตื่นกี่โมงในวันเสาร์อาทิตย์ ใช่ค่ะปกติหนูก็ตื่นประมาณ
ครึ่งตีห้า นอนสามทุ่มสี่ทุ่มเพราะบางวันก็งานเยอะบางทีก็เที่ยงคืนเลยการบ้านเยอะมาก แล้วนอนกี่โมง รวมถึงในวันที่ไปโรงเรียนด้วยถูกไหมคะ คุณพ่อเคยนอนนอนอยู่ด้วยกันอย่างที่เขาบอกเวลาเขาไปขอกำลังใจแล้ว เห็นเขาหลับไปแล้วคุณพ่อนั่งดูเขาหรือว่าลืมตาดูเขาบ้างไหมคะ ๆใช่ค่ะ
ดูครับ บางทีก็ ร้องไห้ น้ำตาไหลนะครับสงสารลูก